กินของหายากที่จังหวัดตราด
ว่ากันว่ากว่าจะทำได้นะมันต้องมีเทคนิคและเคล็ดลับเยอะจริงค่ะ
เข้าครัวไปแล้วเอ๊ะกวนนี่ทำอะไร
กวนแบบนี้อุ้ยบอกเลยว่านี่อาจจะเป็นของโปรดของใครก็ได้

โอ้ยนี่ดูแล้วหน่อไม้หน่อไม้ไผ่
นี่จะรู้จักหรือเปล่านะ เรียกว่าขนมอะไรเราเรียกแต่ขนมไม้
ดิฉันก็เรียกขนมไม้เหมือนกันนะ
มีขายที่หน้าโรงเรียนต้องซื้อกันแทบทุกวันเลย
วันนี้เราพาคุณผู้ชมบุกไปดูวิธีการทำของเขาเลยนะคะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะบางคนอาจจะเรียกขนมตังเมค่ะ

ถูกถ่ายทอดสูตรมาจากรุ่นสู่รุ่น

แต่มันเริ่มหายากขึ้นเรื่อย

ที่ยังสืบทอดขนมตังเมกรอบโบราณมากว่ายี่สิบปีแล้วนะ

เคยเป็นลูกจ้างทำขนมตังเมนี่แหละ
เห็นเจ้านายเนี่ยเห็นเท่าแก่ทำขายแล้วรวย

แต่เจ๊ติ๋มบอกงี้ว่าใครจะมาทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ

ปัจจัยคือเรื่องของสภาพอากาศ
เนี่ยเขาก็ต้องสาวไปแบบนี้ถูกไหม

ส่วนขั้นตอนการทำหลังจากที่เคี่ยวได้ที่

ดึงเสร็จแล้วพอมันแห้งปุ๊บก็เอามาวัด
แล้วก็ตัดเป็นท่อนเล็กแพ็กใส่ถุงเตรียมส่งขาย
จะมีพ่อค้ามารับซื้อถุงละเจ็ดบาทนะคะ
เจ๊ติ๋มบอกโอ้นั่งดึงนั่งสาวน้ำตาเนี่ยเพลินเลย
เดี๋ยวถามก่อนคุณตอนเด็กกินถุงละกี่บาท

มันช่วงแล้วแต่ยุคถ้าเด็กมากจะอยู่สองบาท

อันนี้เจ็ดบาทนี่คือราคารับซื้อนะ
ไม่รู้ว่าหน้าร้านจะขายเท่าไหร่

มันทำยากนะคุณตอนนั้นสองบาท
ฉันกินไปได้ไงทำขนาดนี้
เออนี่แหละขนมโบราณที่ยอดนิยมเหลือเกิน
เออกินแล้วก็ อร่อยดี

นิดนึง นั่งกูนั่งเท้าคางนี่ฟันผุอยู่เหรอตอนเด็กๆอะ

ไม่ใช่ คุณไม่แปรงฟันค่ะ คุณไม่แปรงฟัน

แต่ดีนะคะก็เป็นอีกขนมหนึ่งที่ยอดนิยมจริง
ถ้าเอาปัจจุบันนี้นะอาจจะเอาไปประยุกต์ใส่
ของหวานหรือเมนูอะไรอย่างอื่นก็น่าจะ